แห่งหนึ่งที่นครศรีธรรมราชนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น
เช้ามืดวันนี้นะครับประมาณตีสี่
สับปะเหลอของวัดเนี่ยถูกคนร้าย
ใช้ท่อนไม้ที่เป็นท่อนฟืน

ตรงนี้นะฮะอยู่กลางลานของวัดเลยนะ
นะครับทุกผู้ชมครับตรงนี้เป็นจุดโรงครัวนะครับตรงนี้คือ
วัดคีรีวงที่ตำบลกำโลนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรี
ธรรมราชนี่ช่วงเช้านะฮะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แต่ว่าสับปะเรอของวัดถูกทำร้ายจนเสียชีวิตตั้งแต่ประมาณ
ตีสี่อะ จุดเกิดเหตุอยู่ด้านหลังโบสถ์นะครับเป็นโบสถ์หลังเก่า
ของวัดใกล้กับโรงครัวนะครับผู้เสียชีวิต ชื่อในส่อง นี่ฮะอายุหกสิบ
ปีในส่องปนคำนะครับชื่อเล่นชื่ออู๊ดนะในส่องหรือว่า
ส่องนะครับเป็นสับปะเรอของวัดคีรีวงนะครับสภาพศพ
ถูกทุบด้วยของแข็งเป็นแผลชะกันหลายแผลที่เกิดเหตุยังมี
รอยหยดเลือดนะกระเซ็นไปตั้งแต่ข้างตัวข้างเตาไฟในครัวที่
ก่อไฟเอาไว้เป็นทางยาวไปสักห้าเมตร ตำรวจก็เลยคาดว่าจุด
ก่อเหตุจุดแรกเนี่ยคนร้าย น่าจะมาทำร้าย คุณลุงส่องเนี่ยตั้ง
แต่ข้างเตาไฟในครัวเพราะมีรอยเลือดกระเซ็นเป็นจุดแรก ก่อน
ที่ลุงส่องแกจะพยายามวิ่งหนีจนมาล้มลงตรงนี้แล้วนี่ฮะท่อน
ไม้เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นท่อนฟืนคนร้ายเนี่ยใช้ทุบตีซ้ำ
อีกหลายครั้งคือท่อนฟื้นนี่แตกอะแตกกลายเป็นเศษไม้แบบ
กระจัดกระจายอะค่ะ แล้วลุงส่องก็เสียชีวิตอยู่ตรงเนี้ยฮะลานแถวแถว
หน้าห้องครัว ลุงสองนี่เป็นชาวบ้านในตำบลนะครับท่านผู้ชม
ครับอยู่ในพื้นที่นะฮะ ที่ตำบลกำโลนอำเภอลานสกาจังหวัด
นครศรีธรรมราช แล้วก็จะมาเป็นสับปะเหลอให้กับวัดส่วนมากจะ
อาศัยอยู่ที่วัดคือบ้านแกก็มีอยู่แถวนี้นี่แหละแต่ส่วนมากอยู่
ที่วัด ชาวบ้านบอกว่าช่วงเกิดเหตุประมาณตีสี่ได้ยินเสียงคน
ทะเลาะกันแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่ามีการทำร้ายกันถึงเสียชีวิต
จนมาเห็นศพในตอนเช้าแล้วตอนฟ้าสางแล้ว นี่นะฮะนี่ลุงส่อง
นะครับหลังจากที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุไล่ไปไล่มาตำรวจ
คุมตัวคนในวัดอีกคนนึงนะครับ ชื่อว่านายสายันสุขใส
อายุสี่สิบสองปีเพราะมีชาวบ้านให้เบาะแสว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า
สุดท้ายเป็นคนนี้จริงจริงนะครับท่านผู้ชมครับนายสายันเนี่ย
เป็นคนที่มาช่วยงานที่วัดก็อาศัยอยู่ที่วัดเหมือนกับลุงส่อง
นี่แหละ ตอนที่ไปคุมตัวนะฮะ นายสายันถามว่าทำอะไร ก็หุงข้าวอยู่
ที่วัด หุงข้าวอยู่นะครับตอนที่ตำรวจลงพื้นที่ใหม่ใหม่หลัง
จากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนพบศพลุงส่องแกถูกทำร้าย
เสียชีวิตนายสายันก็อยู่ที่วัด นะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ค่ะ
ช่วยงานวัดตามปกติ หุงข้งหุงข้าวอะไรแบบเหมือนกับว่าตัวเอง
ไม่ใช่คนร้ายเลย สุดท้ายไล่ไปไล่มาเนี่ยเป็นคนนี้จริงนะ
ครับ คือตอนที่ตำรวจไปไล่ถามคนนู้นคนนี้เห็นไหม นี่ตำรวจถาม ค่ะ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่ตีเนียน หุงข้งหุงข้าวนี่ฮะเพราะ
ปกติเขาจะช่วยงานวัดอยู่กับลุงส่องอยู่สองคนลุงส่อง
เป็นสับปะเหลอด้วยทำโครงทำครัวโรงครัวอะไรพวกนี้นะฮะสุด
ท้ายเนี่ยพอชาวบ้านบอกว่าคนนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีจุด
สงสัยก็คือ ตอนที่ก่อเหตุไปแล้วประมาณตีสี่เนี่ยที่ทำร้าย
ส่องเสียชีวิตแล้ว นายสายันเนี่ยนะฮะ บุกเข้าไปในโบสถ์ตอน
ที่พระเนี่ยเขาทำวัดตอนเช้ากันอยู่เนี่ย ไปอาละวาดนะ อยู่ในโบสถ์ตอนที่พระเนี่ยกำลังนั่งทำวัดกันด้วยต่อหน้าพระประธานเลยนะฮะ คือเอากระบอกข้าวหลามเนี่ยไปเขวี้ยงใส่พระ ตอนทำวัดตอนเช้าตอนสวดมนต์ตอนเช้าอะ ตำรวจก็เลยนำตัวมาสอบสุดท้ายเนี่ยเป็นคนนี้จริงๆนะครับทุกผู้ชมครับ
สพลานสกานะครับเจ้าของพื้นที่นะฮะคุมตัวไปสอบปากคำแล้วก็ทำแผนหลังจากเขารับสารภาพนะครับ ทั้งสองคนนี้รู้จักกันดีกินนอนอยู่ที่วัดเหมือนกัน
นายสายันผู้ต้องหาอ้างว่าค่ำเมื่อวานนี้ไปขอยาเส้นกับลุงส่องแต่ลุงส่องแกบอกว่าไม่มีนายสายันก็เลยโมโหแล้วก็อ้างว่าลุงส่องเนี่ยเอาไม้มาตีเขาก่อนค่ะจนวันนี้เช้ามืดตี๔เห็นลุงส่องแกตื่นมานั่งผิงไฟอยู่นะมาจุดไฟที่โรงครัวก็เลยเอาไม้พายที่ใช้กวนขนมเนี่ยไปตีเขาเสร็จแล้วก็ล
ตีเขาไม้ฟงไม้ฟื้นอะไรด้วยจนเขาเสียชีวิตอยู่ที่ลานวัดแต่ยังโมโหค้างอยู่หยิบกระบอกข้าวหลามเข้าไปในโบสถ์ที่พระกำลังนั่งสวดมนต์ทำวัดเช้าเอากระบอกข้าวหลามเนี่ยไปปลาใส่กลุ่มพระที่สวดมนต์อยู่ปลาใส่ต่อหน้าพระประธานเลยแต่ตอนนั้นพระท่านก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นท่านก็ยังงงอยู่
เอ๊ะ ไอ้นี่มันเอากระบอกข้าวหลามมาปลาใส่ทำไม ยังมึนๆอยู่ มึนๆยอมรับ

ต้องแย่งห่อยาเส้นไป

ว่าเมื่อวานนี้สักสองทุ่มเนี่ยยังนั่งคุยกับลุงส่องอยู่เลยคุยกันสักชั่วโมงหนึ่งก็แยกย้ายนะพระท่านก็เข้ากุฏิลุงส่องก็ไปพักไปนอนจนตีสี่ตื่นมาทำวัดเช้ากำลังสวดมนต์กันอยู่หน้าพระประธาน อยู่ๆนายสายันเดินเข้ามาที่จุด นั่งสวดมนต์กันอยู่ ที่ศาลาวัด แค่ะ ล้วเอากระบอกข้าวหลามเนี่ย
นใส่พระที่กำลังสวดมนต์กันอยู่แล้วก็เดินออกไป คาดว่าตอนนั้นคงจะก่อเหตุกับลุงส่องไปแล้วแต่ยังโมโหอยู่ยังคุมสติไม่ได้นะครับซึ่งลุงส่องเนี่ยปกติ แกจะมานั่งสวดมนต์กับพระตอนเช้าด้วยทุกวันนะฮะพระที่วัดเมื่อเช้ายังแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ลุงส่องแกไม่ออกมา
ช่วงตีห้าสามนาทีอาตมาสวดมนต์อยู่ทำวัดอยู่ แกเดินมาเข้ามาประตูเปิดขึ้นมาที่ประตูหอสวดมนต์แล้วก็เดินขึ้นมาแล้วก็โยนเหมือนแท่งกระบอกข้าวสารกระบอกข้าวหลามไปที่หนังสืออาตมาอาตมาก็ถามมาอะไรแล้วเขาไม่ตอบแล้วเขาก็เดินไปเลยครั้งแรกนะที่เขาทำอย่างนี้เขาไม่เคยทำอย่างนี้นะ
สำหรับลุงสองผู้ตายนะครับน้องสาวบอกว่าเป็นคนชอบช่วยเหลือชาวบ้าน ค่ะ
ช่วยเหลือวัดงานบุญนี่ไม่เคยขาดเลยนะครับ
ในวัดคีรีวงเนี่ยลุงส่องแกมาทำอยู่คนเดียวเลยนะครับ
เพราะว่าไม่มีลูกไม่มีเมียชอบนอนที่วัดมากกว่านอนที่บ้านด้วยซ้ำ
ครั้งล่าสุดกลับมานอนที่บ้านคือเมื่อสี่ห้าวันก่อนนะครับ
ส่วนตัวของนายสายันคือความจริงนายสายันกับลุงส่อง
เขาก็เป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลืองานวัดช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอด
แต่ลุงส่องเนี่ยอันนี้แกดีทุกอย่าง
แต่นายสายันเนี่ยชาวบ้านบอกว่าติดกาว ดมกาวนะติดกาวอย่างหนัก
คาดว่าอาจจะประสาทหลอนหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้าจะเกิดเหตุรู้มาว่านายสายันไปขอบุหรี่กับลุงส่องอยู่หลายครั้ง
จนมีปากเสียงกันแต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นฆ่ากันตายแบบนี้
ต้องหานี่จะสูตรกาวสูตรกาวเยอะ
แล้วก็แกแกก็มีอาการอยู่บ่อยแกไม่เอาแล้วว่าเคย

ขอบุหรี่ แล้วผู้ตายก็ไม่ให้ อืม แกแกบอกไม่มี
แกบอกว่าเรามาพักอยู่แล้วก็มากินข้าวพระอยู่ไม่รู้เขาจะไล่เมื่อไหร่
คุณตายมาอยู่ต้อง ห้าหกเดือนกว่าเลยนะห้าหกเดือนกว่าแล้วลูก

ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ตายผู้ต้องหา
ผู้ตายก็เพิ่งมาห้าหกวันเอง ก็มานอนอยู่ที่กุฏิพระเนี่ยสามสี่วัน
แกก็แกเกรงใจพระแกก็ไปนอนที่นู้นพระก็บอกว่า
โยมนอนที่นี่แหละไม่ต้องเกรงใจแกบอกว่าไม่ไม่เป็นไรผมไปนอนที่นู่นก็ได้
แกได้โกคอยไงคนแก่ๆใช่ไหมแกเคยมาช่วยงานวัดอยู่ตลอด
อยู่กับวัดบางทีแกอยู่ที่วัดคีวงบางทีก็ไปอยู่วัดโน่นวัดนี้เลย

ที่ทางวัดเขาให้หลับนอนอยู่ที่นี่นะครับโอ้โหตามที่ชาวบ้านบอกเลยฮะ
เจอถุงกาวนะฮะถุงกาวแบบที่ว่า
ดมเสร็จแล้วเนี่ยเยอะเลยกระป๋องกาวมีอีกสองกระป๋อง

ก็มีค่ะแล้วตรวจสอบประวัติพบว่า
ติดยาเสพติดอย่างหนักนะครับนายสายันผู้ต้องหา

คือเจ้าหน้าที่ถามว่าดมแบบไหนดมขนาดไหน
เนี่ยไอ้กาวอย่างนี้เนี่ยปกติใช้ในงานช่างอะไรพวกนี้นะ
สายันบอกซื้อมากระป๋องนึงเนี่ย
สูดหมดดมหมดในสองวัน โอ้โห
คือสูดทั้งวันหรือยังไงมันระเหยใช่ไหมพวกเนี้ย
คือนี่สูตรยังไงสูตรสองวันหมดกระป๋องเลยนะ
เคยถูกจับดำเนินคดีมาสามครั้งนะครับ
เรื่องการเสพยาใช้สารระเหยในการสูดดมอะไรพวกนี้นะครับ
ขณะเดียวกันเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้
ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
หลายเรื่องเลยในสายันแม่ดมกาวเมาแล้วก็อย่างที่ชาวบ้านบอกครับ
สาเหตุจากการขอบุหรี่มวนเดียวดูสิคะ